มาดูเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกันบ้างค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านที่กำลังก่อสร้างของผู้ประกาศท่านหนึ่งนะคะ
ก็เป็นบ้านที่กำลังสร้างยังสร้างไม่เสร็จก็มีคนงานพักอาศัยอยู่ตรงนั้นนะคะ
ปรากฏว่าในช่วงเวลาสองวันนะคะมีขโมยเข้ามาขโมยถึงสองครั้ง
ได้โทรศัพท์มือถือไปค่ะ นี่ค่ะ จุดเกิดเหตุอันนี้เป็นภาพที่ได้มานะคะ ครับ
กล้องวงจรปิดจะเห็นภาพเป็นผู้ชายสองคน ก็มาอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มาจอดรถตรงหน้าบ้านซึ่งเป็นบ้านที่กำลังก่อสร้าง
อยู่ในซอยเพชรเกษมสิบหก แล้วเราจะเห็นหนึ่งในสองเนี่ย
เดินลงรถหายเข้าไปในบ้านหายเข้าไปประมาณสิบนาที
กลับมาที่รถแล้วก็ขี่ออกไป คนนึงเนี่ยนะคะ
เสื้อสีส้มแล้วก็คนซ้อนเนี่ยสวมเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยไปแล้วค่ะ
หายไปสิบนาทีแล้วกลับมา แล้วซ้อนรถออกไปนี่คือกล้องวงจรปิดที่เขามาดู อ่า ครับ
หลังจากที่เกิดเหตุนี้ค่ะนี่คือบ้านที่กำลังก่อสร้างนะคะ
เป็นอาคารขนาดสามชั้นนะคะผู้รับเหมาจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
อันนี้คือผู้เสียหายนะคะมีคนงานเก้าคนก็อยู่ระหว่างทำงานกัน
โดนคนร้ายรักทรัพย์เป็นมือถือสามเครื่องด้วยกันคุณผู้ชม
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณนินหรือนิลยาภูลพัทรชีวินผู้ประกาศข่าวนะคะ
ซึ่งเปิดเผยกับทีมข่าวเย็นไทยรัฐบอกคืนนั้นคนงานเล่าบอกว่า
เขานอนหลับสนิทแล้วพอตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกมึนมึนหัว
แล้วก็พบว่ามือถือหายไปซึ่งคาดว่าคนร้ายเนี่ย
เข้ามาก่อเหตุสองครั้งครั้งแรกวันที่ยี่สิบสองกันยายน
ส่วนอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสี่ กันยายน สังเกตดูว่ามันมันใกล้กันมาก
คือถี่เลยนะคะแต่วันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
คนงานตื่นมากลางดึกแล้วเห็นคนร้ายอยู่ในบ้านพอดี
คนร้ายก็เลยรีบหนีไปไม่ได้ลงมือค่ะ แล้วตอนยี่สิบสี่จะเข้าไปนอนใช่ไหมคะ
คนหนึ่งในช่างอะเขาก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็เปิดประตู
ตอนที่ประตูเปิดออกมาก็เห็นว่ามีเหมือนอีกคนนึงอะที่ซุ่มอยู่ที่มุมบ้านพอดี
เขาก็ตกใจเขาก็เลยเหมือนแบบมาแอบข้างรถกระบะ
ไม่ว่าของมันจะมีมูลค่าเยอะหรือน้อยอะมันมีคุณค่าทางจิตใจของคนคนนั้น
อย่างโทรศัพท์มือถือมันคุณอาจจะไปขายได้แค่ห้าร้อยบาทก็ได้โทรศัพท์มือถือมือสองอะ
แต่สำหรับเจ้าของที่เขาแบบใช้มานานอะทุกคนเขารักของเขา
ถ้าคุณโจรฟังอยู่นะแบบอยากให้นึกถึงแบบใจเขาใจเราอะ
คนร้ายเนี่ยนะคะคาดว่าออกไปทางปากซอยไปตามถนนเพชรเกษมนะคะ
นี่ดูจากเส้นทางเขาก็ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดไปตอนนี้มีการไปแจ้งความที่สอนอท่าพระค่ะ
แต่ตำรวจเนี่ยเพิ่งตรวจสอบหลักฐานเจอไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ
คดีนี้ทั้งๆที่เกิดห่างกันแค่สองวันเท่านั้นก็ถือว่าคนร้ายเนี่ยเหิมเกริมนะ
ได้ไปแล้วจะกลับมาเอาอีกค่ะผู้เสียหายวิงวอนขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ
เพราะว่าคนอยู่ในบ้านเก้าคนอะ แต่ว่ายังกล้านะคะเข้ามาเอาของของเขาไปนะ ครับ
ก็ถือว่าอุกอาจมากทีเดียวแล้วก็ต้องรีบจับตัวให้ได้โดยเร็วค่ะ